เฉพาะผมเนี่ยนะก็หาวไปหลายหาวแล้วนะ

ข้าวเหนียวส้มตำไปหลายกำหมัดกำปั้น

ใช่ค่ะดังนั้นคุณต้องพูดเยอะหน่อยนะวันนี้นะเออ

แต่มีวิธีที่จะช่วยให้คุณผู้ชมที่มีอาการง่วงได้ตื่นขึ้นมา
ใช่นี่เลยฮะของรางวัลของเรา

เพื่อนที่ไลน์แอดไทยรัฐครับ

คุณเนี่ยชอบอากาศแบบไหนมากที่สุด

ใกล้แล้ววันศุกร์นี้ประกาศผลพร้อมกันครับ

ได้พับได้อย่างนี้เนอะโอ้สาวคงชอบ

แฟนตลอดคู่กัดสะบัดข่าวได้รับไปนะจ๊ะ

ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไปลงทะเบียน
รับค่าไฟฟรีได้นะครับ
มาย้ำเตือนกันจะได้ไม่ลืมครับคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าขยายเวลาลงทะเบียน
ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าก็คือไฟบ้านเนี่ย
ในที่อยู่ที่พักอาศัยแล้วก็ตัวเขาเองก็มีรายได้น้อยใช่ไหม
แล้วก็ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟเนี่ย
ถ้าหากว่าคุณสมบัติครบตามที่เราเคยบอกไว้แล้ว

เขาบอกว่าลงทะเบียนได้เนี่ยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็คือสิ้นเดือนนี้แล้วนะ ใช่

เพราะฉะนั้นนะครับเลยมาย้ำเตือนกันจะได้ไม่พลาด
ผู้ที่ได้รับสิทธิ์มาตรการค่าไฟฟรีนะฮะ
ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยครับ
และเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
ก็จะได้สิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม
อีกเรื่องหนึ่งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะชาวนาตอนนี้ทางภาครัฐเนี่ยเขามีเปิดโครงการให้ชาวนาเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนนะคะ
ในการประกันรายได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว
จะประกันรายได้ให้กับชาวนายังไงนั้นมาฟังรายละเอียดกันได้เลยจ้า
ฟังให้ดีนะคะล่าสุดทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าถึงหกหก
เพื่อที่จะให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือพูดง่ายกับชาวนานี่แหละ

ตามนโยบายประกันรายได้ของเกษตรกรนั่นเองนะคะ
โดยจะเป็นการทยอยจ่ายเงินส่วนต่าง
ราคาประกันรายได้ข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท
จ่ายผ่านธกสนะคะ ครับ วิธีการก็คือให้เปิดไปที่เว็บไซต์
เพื่อที่จะไปเช็ครายชื่อผ่านระบบออนไลน์
ทำตามขั้นตอนง่ายสามข้อได้แก่นะคะ
อย่างแรกเลยก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ
จากนั้นก็ให้กรอกเลขที่บัตรประชาชนจำนวนสิบสามหลัก

ข้อสามก็คือกรอกนะคะกรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปอีกนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของรายละเอียดบัญชีเงินต่างนะคะ
ก็จะเป็นข้อมูลปรากฏขึ้นมาให้เราได้เห็นนะคะ
เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณก็รอรับเงินได้เลย
ผมว่าลองไปเสิร์ชดูได้นะบางคนก็คงจะจำไอ้ตัวเว็บไซต์ตรงนี้ได้ไม่หมดอะเนาะ
หรือพิมพ์คำว่าชงโคอะไรแบบนี้ผมว่ามันน่าจะขึ้นแหละ
ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะเป็นข่าวดีกัน
ใช่ครับจากประกันรายได้แล้วชาวกรุงเทพและปริมณฑลเตรียมตัวเลย
แล้วตอนนี้เกินค่าที่กำหนดแล้วด้วยครับ
โอ้มิน่าล่ะเช้าเช้ามาบางทีรู้สึกฟึดฟัดฟึดฟัด นี่ครับ
ใช่ไหมนึกว่าเป็นหมอกจริงแล้วคือฝุ่น
หุ่นนะฮะโอ้โหหายใจแบบไม่ค่อยจะสะดวกเลยนะฮะ
เพราะว่าเขามีรายงานว่ากองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษเนี่ย
ตอนนี้เขารายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลครับ
พบว่าคุณภาพอากาศอยู่ในระดับคุณภาพดีถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ
เพราะว่าสารมลพิษทางอากาศที่ตรวจพบเนี่ยมันเกินมาตรฐานนะครับ
แก่ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
ตรวจพบค่าระหว่าง ยี่สิบแปดถึงห้าสิบห้า ไมโคร ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

นี่ครับเกินมาตรฐานที่บริเวณริมถนนมาเจริญ
เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด เขตหนองแขมจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ครับทางนี้ก็อยากให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเฝ้าระวังสุขภาพด้วย
หากมีอาการไอหายใจลำบากระคายเครื่องตา
อันนี้ควรงดกิจกรรมกลางแจ้งเลยนะครับ
แล้วก็ผู้ที่มีกลุ่มประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เช่นเด็กคนชะลาหรือว่าสตรีมีคัน
อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ

ไซต์ที่เราให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละ

อุ้ย อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย เป็นอะไร
อาการคุณดูเหมือนอยากได้อะไรบางอย่าง
พอพูดทีไรแค่พูดนะมันรู้สึกว่าฟึดฟัดฟึดฟัดเข้ามาแล้ว

บอกว่าที่อ่างทองโอ้โหน้ำท่วมหนักเลยนะครับ

แต่ที่อ่างทองให้ดูกันหน่อยเพราะกระแสน้ำมันค่อนข้างจะน่ากลัว

ที่เห็นอยู่เนี่ยคือถนนด้านหน้าโรงพยาบาลโพทอง
อำเภออ่างทองจังหวัดอ่างทองนี่แหละครับ

เจ้าของคลิปเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็มาโพสต์ลงในติ๊กต๊อก
แล้วก็บอกว่าปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ย
มันไหลข้ามมาจากทุ่งฝั่งวัดขุนอินทประมูล
ข้ามถนนไปยังฝั่งโรงพยาบาลโพทองแล้ว
น้ำไหลเชี่ยวเลยนะฮะ
การสัญจรบนถนนมันก็ยากลำบากเนาะ

แล้วเขาบอกว่ามันไหลไปแถวอำเภอวิเศษชายชาแล้วด้วย

ชาวบ้านนะฮะในจุดที่ถูกน้ำท่วมก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะ

พร้อมทั้งบอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอโพทอง
เข้าสู่ภาวะวิกฤต
วิกฤตขนาดไหนเดี๋ยวจะได้ดูภาพนะครับ
เป็นภาพที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านรวมไปถึงภาพจากมุมสูงด้วย
ไปดูที่บริเวณหมู่บ้านขวัญนภาริมถนนอ่างทอง
ดูฮะต้องใช้เรือท้องแบนแบบนี้เข้าไปรับชาวบ้าน
ออกมาจากบ้านของเขาเอง โอ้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
อย่างรวดเร็วชาวบ้านเขาบอกไม่ทันตั้งตัวจริงๆ อยู่ๆมันก็มาแบบนี้เลยโอ้โหแล้วเนี่ยฮะ น้ำนะมันสูงสักประมาณเมตรนึงได้อะโอ้โหคือถ้าเป็นเด็กๆก็คือจมเลยอะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยถามว่าแถวเนี้ยเสียหายสักกี่หลังคาเรือนได้ ค่ะ ค่ะ
นะตรงนี้อยู่กันเยอะเหมือนกันนะสี่สิบหลังคาเรือนนะฮะ
แล้วอพยพผู้คนออกมาแล้วก็ต้องมาอยู่ริมฝั่งถนนตรงนี้ไว้ก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตรงไหนต่อเดี๋ยวทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
เขาก็คงจะต้องจัดศูนย์พักพิงชั่วคราวเอาไว้แล้วรอให้ระดับน้ำมันลดลง
แล้วค่อยกลับไปฟื้นฟูที่บ้านนะเห็นแล้วน่าเห็นใจจริงเลยนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ทันตั้งตัวจริงๆน้ำมันมาเร็วมากเก็บข้าวของออกมาได้แค่บางส่วนเท่านั้นเอง
เพื่อเป็นการเสริมแนวป้องกันนะครับแล้วก็แนวป้องกันตรงนี้เขาคาดว่าต้องใช้ระยะทางประมาณสักสามกิโลเมตร
คือตั้งแต่รอยต่อถนนอ่างทองสิงห์บุรีไปยังถนนลำท่าแดงและบริเวณถนนลำท่าแดงเชื่อมต่อไปยังถนนโพพญาท่าเรือ
เพื่อป้องกันน้ำที่มันไหลเอ่อมาทางด้านหลังไม่ให้ไหลเข้ามายังเขตเทศบาลและเป็นการป้องกันน้ำโดยรอบทิศทางอีกด้วย
แต่ปัญหาตามมาคลาสสิกครับคุณผู้ชมครับเวลามันเกิดน้ำท่วมเวลาสร้างคันกั้นน้ำไว้แบบนี้
ชาวบ้านที่เขาโดนน้ำขังอยู่แล้วก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์
เขาก็ร้องบอกว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ระบายน้ำออกไป เออ
ให้เขาท่วมอยู่ฝั่งเดียวค่ะขณะที่อีกฝั่งกลายเป็นแห้งเออ
มันไม่ได้เป็นแค่ที่อ่างทองนะครับหลายจังหวัดก็เจอปัญหาลักษณะแบบนี้
คือหน่วยงานภาครัฐผมเข้าใจนะเขาก็พยายามวางแนวกั้น
เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันท่วมไปมากกว่านี้ แต่จะช่วยเหลือประชาชนที่เขาต้องอยู่กับน้ำท่วมที่อยู่เป็นอาทิตย์ยังไง ค่ะ
คุณดูแบบนี้คุณดูตรงกลางได้เห็นไหม
ตรงนั้นน่ะท่วมเลย แล้วพอไปอีกฝั่งอะขยับไปอีกนิดนึง
กลายเป็นว่าแห้ง แล้วชาวบ้านที่เขาอยู่สองฝั่งอย่างเงี้ย
เขาจะอยู่กันยังไงอะอีกฝั่งนึงน้ำท่วมอีกฝั่งหนึ่งแห้ง ค่ะ
ก้าวไปนิดเดียวแห้งแล้วแต่ ทำไมฝั่งฉันเนี่ยคือท่วมจัง เออ
อาจจะน้อยใจกันบ้างนะคะหรือว่าอยากจะให้ช่วยหาทางออกกันบ้าง

หมู่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองชลบุรี คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสภ.ดอนหัวล่อแล้วก็กู้ภัยกู้ชีพโรงพยาบาลชลบุรี และกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์มาที่หอพักแห่งนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากการถูกมีดแทงเนี่ยนะคะ ผู้บาดเจ็บคือนายอลงกรณ์เนื้อนาอายุยี่สิบสองปีค่ะ อืม ครับ
กันของเขาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ถูกคนร้ายใช้มีดแทงที่ชายโครงใกล้กับราวนมซ้ายหนึ่งแผล มันก็เฉียดเฉียดหัวใจ โอ้โห
เลือดไหลอ่าออกแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันประถมพยาบาลพัดวีนะคะ
เรียกสติให้เขาแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว
ไปสอบถามนางสาวฟ้านามสมมุติอายุยี่สิบปีค่ะ
เธอบอกว่านายอลงกรผู้บาดเจ็บนี่นะคะ
เป็นแฟนของพี่สาวของตัวเอง ซึ่งก็มาหาพี่สาวที่ห้องนี่แหละ ครับ
ก็ปกติ ก็ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องธรรมดารับรู้กัน
แต่ช่วงจังหวะที่นายอลงกรผู้บาดเจ็บมาเนี่ย
พี่สาวไม่อยู่พี่สาวเอาผ้าไปส่งให้กับลูกค้า
อะก็เลยมานั่งรอในห้องในห้องก็จะมีนางสาวฟ้ากับหนุ่ม
คนนี้คือนายอลงกรแต่สักพักหนึ่งนายก๊อฟ
ผู้ชายผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะอายุยี่สิบหกปี
บอกว่ารู้จักกับนางสาวฟ้าแหละมาเคาะที่ห้อง
แต่ปรากฏว่าพอเปิดห้องปุ๊บเจอนางสาวฟ้าอยู่กับนายอลงกร
ยังไงไม่รู้ตกใจบอกเคาะห้องผิดแต่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้ง
ชกต่อยกันขึ้นมาโอ้โหตามภาษาผู้ชายไม่รู้อะไรล่ะ
แต่สุดท้ายเหมือนกับว่าในก๊อฟเนี่ยสู้ไม่ได้
เหมือนจะยุติแล้วก็แยกย้ายกัน

จังหวะนั้นแหละค่ะนายอลงกรหันหลัง
ทำแบบเหมือนกับผ่านไปแล้วจบแล้วเหตุการณ์
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเอามีดปลายแหลมที่วางอยู่บนตู้เย็นเนี่ย
จ้วงแทงนายอลงกรได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไป
แล้วคุณดูมีด โอ้โหมีดแบบนี้อันตรายมาก ดูมีด
เหตุการณ์เป็นยังไงฟังนางสาวฟ้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาเข้ามาในห้องเข้าใจผิดกันแล้วก็ชกต่อยกัน

เหมือนเขาเข้าใจผิดอะพี่แล้วเขาเมาด้วยคนที่แทงแล้วเขาเข้าใจผิดกัน
เขาก็เลยต่อยกันพอต่อยกันจบเสร็จปุ๊บแล้วเหมือน อีกคนนึงสู้ไม่ได้
มีดไปแทงเขาหน้าลิฟต์
อย่างนั้นนะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ตำรวจก็ต้องมาระงับเหตุแบบนี้ค่ะ
และตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพดอนหัวล่อบอกว่า
ติดตามจับกลุ่มตัวในกอล์ฟผู้ก่อเหตุที่แทงนายอลงกรเนี่ยจับได้แล้ว
รูปร่างหน้าตารูปภัณฑ์สันธารก็เป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวคงต้องไปสืบสวนสอบสวนกันต่อไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
ทำไมเข้าใจผิดแต่ที่สำคัญคือได้เกาะเหตุไปแล้ว
ก็คงต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย

บอกว่าเหมือนกับว่ามีอาการมืนเมามาด้วย

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะใช่
จากเรื่องตีรันฟันแทงมาแล้วไปดูเรื่องนี้แชร์ว่อนโซเชียลเลยฮะ
คือเป็นบริการตกหมึกแต่ตกกับสาวเปลือยกลาย
เฮ้ยจริงตกใจ
โอ้แต่ว่าไปบ่อยเลย แต่ว่า
แต่ว่าเขามีค่าหัวคนละ สามพัน บาท
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเขารับไม่ได้ครับ
เอาเล่าหน่อยซิเผื่อคุณชนะสนใจ
เดี๋ยวสนใจตกหมึกอย่างเดียว

แต่ข่าวนี้ไม่อยากจะเล่าเลยเพราะผมเนี่ยก็เป็นคนธรรมะธรรโมเนาะ
คือเป็นโพสต์ที่เชิญชวนผ่านทวิตเตอร์

เขามีบริการตกหมึกดูนมชมหอย หมึกช็อตซาชิมิ
พร้อมเครื่องดื่มในราคาคนละ สามพัน บาท อุ้ยแพงจังเลยเนาะ
นี่นะฮะแล้วก็ให้บริการเนี่ยสี่ชั่วโมงเต็มเลยจำกัดรอบด้วยนะคนละ
องถึงสาม คน แล้วมันมีภาพยังไงบ้าง
เนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูภาพแน่นอนเลยฮะเนี่ยในภาพเนี่ยอะเนี่ยโอ้โห เนี่ยเปลือยเลยนะแบบนี้เซนเซอร์ไปหมดเลยอะ
แล้วก็ไปถูกับเนี่ยเนี่ยคนที่มาตกปลาแล้วโอ้โหถ่ายด้วยกันแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดที่ตะบนบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
พอมีเรื่องแบบนี้เผยแพร่ออกไปคนในพื้นที่เขาก็ไม่สบายใจ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความครับให้กับตำรวจติดตามตัวสองสาว
แล้วก็เจ้าของเรือตกปลาเนี่ยมาดำเนินคดีเพื่อกู้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ดีงามให้กลับมาครับ
แล้วเจอตัวไหม เจอเจอเจอล่าสุดครับสาวที่เปลือยกายทั้งสองคนเนี่ย
ได้เข้าแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับที่สพสัตหีบ
โดยรับว่าเป็นสาวที่อยู่ในรูปจริงซึ่งก็เป็นรูปที่ถ่ายกันเองเขาว่างั้นนะ
โดยผู้ชายบนเรือเนี่ยก็คือแฟนของเขาเองนะแล้วก็เรือที่ตกปลาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเพียงแค่เช่าเรือแล้วก็ออกไปเที่ยวเฉย
และไอ้ที่ข้อความที่เชิญชวนมันเป็นยังไงครับคุณจูด้ง
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นข้อความที่ให้บริการตกหมึกดูนมชมหอยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์เฉยๆเออเขา แสดงในกลุ่มปิดเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเพื่อให้คนสนใจเฉยเหมือนแบบว่าต้องการแบบโพสต์ให้แบบยอดไลค์ยอดอะไรอย่างเงี้ยเอ อืม
ไม่มีบริการจริงหรอกแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตรียมดำเนินคดีตามข้อหาแล้วนะครับ
โดยอัตราโทษเนี่ยคือระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
หรือทั้งจำทั้ง ปรับนะครับ คือเรื่องนี้มันก็เป็นที่ถกเถียงอันนี้ซีเรียสนะจริงๆนะ
มันเป็นที่ถกเถียงอย่างหนึ่งเรื่องของไอ้คอนเทนต์ลักษณะแบบนี้
คือเวลาเขาไปทำเขาทำในเว็บไซต์ที่มันเป็นของต่างประเทศเขา
คือมันก็มีแหละบางประเทศที่มันถูกกฎหมายบางประเทศที่มันผิดกฎหมาย
แต่พอมันมากระจอนกระจายในลักษณะแบบนี้เขามองเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพในเรื่องของการทำคอนเทนต์
แต่อย่างในเมืองไทยเรามีกฎหมายรองรับอยู่นี่ว่ามันไม่ถูกถูกไหม
ฝากกันให้คิดสะท้อนกันให้คิดเพราะมันก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ความร่วมมือกันหลายส่วน
อย่างในเมืองไทยมันก็จะย้อนแย้งกันอยู่อย่างนี้ เรื่องของสิทธิกับกฎหมาย ค่ะ
เออ ฉันมีสิทธิ์โพสต์แต่ว่ามันผิดกฎหมายนะ ใช้สามัญสำนึกไหม

สบายเลยงั้นสบายเลย สบายเลย ทำอะไร
จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ หัวจิ้มตอนนี้เลย
เออก็เป็นข่าวเป็นคราวเขาก็มองในแง่เรื่องของการรักษาภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นแล้วนักท่องเที่ยวเองก็คงต้องดูว่าสิ่งไหนเหมาะไม่เหมาะแล้วกันนะคะ
ยังอยู่ที่ทะเลแต่แถวบางแสนฮะไปดูเหตุการณ์ประหลาดประหลาดแล้วก็แปลกกันหน่อยว่าทำไมทำไม
แถวชายหาดตรงนี้ปลาเพียบเลยครับ

ยเห็นทะลงทะเลบางแสนแต่ไม่เคยเจอ
ปลาอะไรมันจะเยอะขนาดนี้มาเกยตื้นเนี่ยเพียบเลยนะครับ

แล้วมันเยอะมากนะ มีมากมายหลายตัวเลยครับเรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่เห็น ใช่
แล้วก็ไปถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายคลิปขณะที่ชาวบงชาวบ้านแห่จับสิครับ

ถูกต้องฮะแต่พอเราเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับหลายคนก็สงสัย
เอ๊ะมันจะเป็นการบ่งบอก ถึงปรากฏการณ์ หรือเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าว่า เออ
เพราะเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ไงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปยัง
ทะเลบางแสแถวช่วงหาดวรรณภา
สวยจัง น้ำใสใส ค่ะ ตอนนี้สวยมาก แล้วน้ำใสด้วยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับพอผู้สื่อข่าวของเราไปก็ไปพบกับกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนะฮะที่เขามาตั้งร้านขายอาหารทะเลและปลาสดนะฮะ
ก็ไปถามนายนิดประยูนศักดิ์พ่อค้าขายอาหารทะเลที่นั่นเขาบอกว่า
ปลาที่ขึ้นมาเมื่อคืนเขาเรียกว่าปลากระตัก ปกติมันจะมีแบบนี้ปีละครั้งในช่วงหน้าหนาวอ๋อ
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะน้ำกร่อยมันไหลลงทะเลทำให้ปลาเนี่ยมันหนีน้ำขึ้นมา
แต่โดยส่วนตัวของเขานะนายนิดเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แบบนี้หาดูได้ยาก เออก็แปลกดีเหมือนกันกับลักษณะแบบนี้

หอยมันเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งอุณหภูมิสภาพน้ำ
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้นมันอาจจะต้องหนีเพื่อเอาตัวรอด

อยู่มันเปลี่ยนอุณหภูมิมันก็มีโอกาสตายได้
สุดท้ายมาแถวแถวชายหาดตรงนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ
กวาดไปเรียบร้อย สมชื่อ ปลากระตักก็มาตักกันสนุกเลย
อันนี้ไม่ต้องกะแล้วตักได้เลย
พ่อค้าข้าวมันไก่เนี่ยเผลอเสียบกุญแจรถเอาไว้ทันใดนั่นแหละค่ะโจรมาควบแล้วไปเลยจ้า ไปแล้วนี่ วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ชัดเจน อุ๊ยนี่
เตอร์ไซคันหนึ่งจอดอยู่หน้าร้านนะคะก็มีกุญแจเสียบไว้ครับ
พอหนุ่มเสื้อดำคนนี้เดินมาปุ๊บจับคอรถแล้วก็คร่อมรถไปเลยค่ะ
ไถไปนิดนึงก่อน มองเผินนะคุณชิสาคุณจูด้ง ครับ
เหมือนเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้ เพราะเขาดูแนบเนียนมาก
ขึ้นคล่อมสตาร์ทแล้วก็ไปเลย ใช่แต่ว่าจะบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เจ้าของรถเรานะคะ
ก็เป็นผู้ร้ายค่ะอยู่ที่บริเวณตลาดทะเลน้อยเก่านะ
ในเขตเทศบาลตะบนเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็เข็นรถออกไปขับออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ

เจ้าของรถคือนายจิระเดชจักรวาลนรสิงห์อายุสามสิบปี
เขาเป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่แล้วก็เป็นเจ้าของรถนั่นแหละนะคะ

เป็นรถยามาฮ่าฟีโนสีม่วงทะเบียนหนึ่งกไก่ยผู้หญิงเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดปราจีนบุรี
พี่เขาบอกจอดรถไว้หน้าร้านนั่นแหละก็เสียบกุญแจรถทิ้งเอาไว้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปเอาของในในร้านเนี่ยกะว่าไปไม่นาน

ไอ้แป๊บเดียวนี่แหละออกมาหายแวบไปกับตา
เข้าใจพี่เขานะแต่เราก็ฝากเตือนหลายรอบมากเลยนะว่า

มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
ก็อาศัยช่วงแป๊บเดียวที่พวกเราเผลอนี่แหละนะคะมาขโมยไป
ซึ่งเจ้าของรถเขาก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะวางแผนเป็นอย่างดี
คืออาจจะแอบซุ่มดูอยู่ไหมไม่แน่ใจ
แต่เจ้าของเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
เรื่องต้นเลยไปแจ้งความที่สภแกลงเอาไว้แล้วค่ะ
ก็เชื่อว่าหลักฐานจากวงจรปิดเนี่ย
น่าจะทำให้คุณตำรวจนำรถมาคืนแล้วก็ตามจับคนร้ายได้
แล้วก็ยังฝากไปถึงคนอื่นด้วยแหละ
ว่าให้ดูผมเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
อย่าทิ้งของมีค่าเอาไว้ในรถ
โดยเฉพาะกุญแจรถแม้จะแป๊บเดียวก็ตามนะคะ
เข้าใจนะ หลายคนเป็นอะขับขี่มอเตอร์ไซค์อะ

เพราะว่าชะล่าใจแต่ว่านี่ต้องดูนิดนึง
แต่ว่าใครเป็นธาตุแมวอย่างคุณชนะ
อ่าอันนี้ต้องดูเลยเพราะว่าเจ้าของคนนี้เนี่ย

เขาก็เดินตามไปเสร็จแล้วเข้าไปในตู้แช่ครับ
เสร็จจะเกิดอะไรต่อจากนี้ไปดูครับ
โอ้โฮนี่ะ

เกือบกลายเป็นไอติมแมวแล้ว

คือเหตุการณ์นี้ฮะก็คือน้องแมวเนี่ยเขาเดินตามเจ้าของไปเนาะ

เอาตีนเขียนแล้วจะออกมาได้นะ ตู้แบบนี้มันเหมือนจะมีที่ล็อกไหม ถูก เออ
แล้วล็อกโอ้โหแต่ว่านี่แต่ว่าโชคดีนะคือแมวสีส้มเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันเนาะ เนี่ย
ฉันอยากรู้มากเลยว่าแมวสีส้มมัน เขารู้ได้ไงอะ
คือเจ้าของน่าจะสังเกตอาการแล้วว่าเจ้าแมวส้มเนี่ยเหมือนไปจ้องตรงตู้แช่เนี่ยนานผิดปกติ
แล้วร้องเสียงแบบเงี้ยวเงาเงี้ยวเงาเจ้าของเขาก็เลยไปดูเท่านั้นแหละรู้เรื่อง
ไอ้แมวดำมันเข้าไปนานแล้ว และถ้าคุณสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปนะคุณจูด้ง โอ้โห
มันเข้าไปตั้งแต่ตอนกี่โมงนะ นั่นแล้วมาเจอเนี่ย พบว่าอยู่ในตู้แช่เนี่ยตอนสองทุ่มครึ่ง หกโมง
โอ้โหกี่ชั่วโมงอันเนี้ย อยู่ได้ยังไง สองชั่วโมงครึ่ง แมวอยู่ในตู้แช่เกือบสองชั่วโมงครึ่ง
ถ้าเป็นคนไม่ไม่รอดรอดนะ โอ้โหเป็นผมนะเครื่องในผมเย็นหมดแล้ว เออ
แต่สักพักปล่อยเวลาไปเรื่อย
ขวดก็แล้วสองขวดก็แล้ว

นี่จนได้ขวดดำนี่ออกมาเป็นวุ้นแล้ว
ไม่ใช่ขวดแล้วนี่แมว
แต่ว่ามันยังดูปกติดีอยู่เลยเนอะ

ใช่ ต้องกอดต้องกอดโอ้ โอ้ยเอามากอดสิแล้วก็เคาะด้วย เป็นแมววุ้นแล้ว
กินไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ คนนี้คงอยากกินนะเนี่ย ใช่ แม่แต่ว่า
ดิฉันก็ฟังเรื่องราวของคุณเพลินก็เลยอยากจะขอเตือนนิดนึงว่าบางเรื่องเนี่ย
ที่เราอ่านเพลินแล้วก็จะเชื่อเรื่องนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะคะเพราะว่ามันเป็นข่าวปลอมปลอม
เกี่ยวกับเรื่องของกัญชานี่แหละเอ้าเสพกัญชามันกันโควิดได้เหรอไปฟังกัน
ตอนแรกดิฉันเห็นดิฉันก็อุ๊ยได้จริงเหรอ เสพกัญชากันโควิด ได้จริงเปล่า
ไม่จริง ไม่จริงนะคะเรื่องนี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
บอกว่านี่คือข้อมูลเท็จค่ะปัจจุบันไม่มีงานวิจัยทางการแพทย์ที่ยืนยันว่ากัญชาจะทำให้เชื้อโควิดฝังตัวไม่ได้
หรือพูดง่ายว่ากัญชาถ้าใครเสพแล้วจะกันโควิดอันนี้ไม่จริงไม่ใช่นะคะอย่าหลงเชื่อแล้วก็อย่าแชร์ข้อมูลนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการเช็คข้อมูลข่าวสารหรือบางทีเราได้รับข่าวแชร์มาเนี่ยนะคะ
อยากจะให้ตรวจสอบให้ดีก่อนอย่างเพจนี่แหละค่ะที่เขาจะลงข้อมูลเอาไว้นะคะ
โดยเป็นการร่วมมือของทางหน่วยงานภาครัฐกระทรวงดีอีนั่นแหละนะคะกับหน่วยงานต่างๆเขาจะตรวจสอบมาให้เรา
สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่จะสามารถติดต่อได้เลย
ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็สายด่วนเนาะหนึ่งสี่สองสองนะคะติดตามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ดูข่าวอะไรยังไงบางทีดูแล้วอ่านแล้วต้องต้องเอ๊ะนะดูดกัญชากันโควิด

ถ้าเรื่องนี้จริงเนี่ยป่านนี้ช่างภาพเราคงไม่ติดโควิดนะ ใช่ไหมตาหวานมาทำงานทุกคนเลย
อันนี้ไม่ใช่ ผมไม่ได้พูดนะ
เราเล่นนะครับโอ้โหเดี๋ยวจบรายการโดนช่างภาพกัน

คุณผู้ชมอากาศดีอย่างนี้อยากจะพาไปทานของหวานอร่อยหวานชำ
โอ้ยบอกเลยว่าหวานฉ่ำน่ากินน่าทานอย่างมากตามกันไปพร้อมๆกันในช่วงของสบัด รอบ กรุงสะบัดรอบกรุง
ว้าว ให้ทั้งสองท่านคุณจูด้งคุณชิสารวมไปถึงคุณผู้ชม
คิดจินตนาการดูว่าคุณจะทานอะไรดีคุณชิสาคุณทานอะไร

อ่า ดีคุณชอบมัน อะไรอะไรก็ต้องมันไว้ก่อน อ่า ค่ะ

เชื่อมราดกะทิ อันนี้ก็อร่อยคุณดูตอนเขาราดกะทิลงไป
บอกเลยว่าน่ากินน่าทานอย่างมาก
กล้วยเชื่อมมันเชื่อมสีสันน่ากินนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วราดกะทิลงไปนั่นคือเหมือนกับเป็นการ

ค่ะ คุณป้าคนนี้นะครับเขาจะเข็นรถขายของหวานอยู่แถวบริเวณบางลำพูในช่วง สิบเอ็ดโมงนั่นแหละฮะ
แล้วบอกก่อนเลยนะว่าถ้าเห็นแล้วคุณอย่าชะล่าใจ เพราะบ่ายๆหมดแวว

อะเขาจะขายอยู่แถวไหนไปดักรอได้เลยนะฮะบริเวณตรงข้ามกับวัดบวรนิเวศ
ไปซื้อกันตรงนั้นนี่เห็นไหมรอลุมลุมซื้อเลยอะ
คือต้องใช้คำว่าดักซื้อเลยนะเพราะแกจะเข็นไปเรื่อยอยู่แถวนั้น
อยู่ที่บุญภาวาสนาส่งแล้วมั้งว่าจะได้กินหรือเปล่า
บางทีถ้าเจอแล้วแบบเอาหมดซะแล้วก็อดเหมือนกันนะ
เอางี้ละกันอยากรู้ว่าเอ๊ะตำแหน่งที่ตั้งของป้าแกขายยังไง
หรือจะติดต่อแบบไหนผมว่าไปดูต่อในติ๊กต๊อกของคุณคนนี้
ขอขอบคุณภาพเขาด้วยนะครับจาก ติ๊กต๊อก ที่ใช้ชื่อว่า
จำได้คุณคนนี้เขาชอบแชร์เรื่องของกินอร่อย

ต๊อกของเขานะครับต้องขอบคุณเขาด้วยเขาอัพคลิปน่ากินเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับพาไปที่ร้านตัดผมแห่งนี้
ติดตามในช่วง สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม

นี่มันก็สบายไปครับคุณพี่
ลูกค้าเขาพูดว่ายังไงล่ะจูด้ง
ตามสบายเลยครับ ไม่ต้องเกรงนะครับตามสบายเลยครับผม

ฮะ นี่ อะงั้น ช่างเขาก็เลยตัดตามสบายที่เขาบอก ครับ

ตัดภาพมานี่ไปขี่อยู่ที่คอแบบ
นี่คือท่าสบายของเขาเหรอ ใช่มันสบายสบาย

กลับบ้านไปโอเคได้ทรงผมที่ถูกใจ

ต้องหาหมอน มันจะเอียงไปข้างนึงอะดิ

โอ้โหแล้วทำท่านี้แบตเตอเลี่ยนทิ่มลูกค้าแย่เลยนะครับ ครับ

แบตเตอรี่ที่ตัดแหละครับ ถ้าเป็นคุณชนะจะนั่งท่าไหนครับ ทำไมฮะ ผมไม่กล้านั่งท่านี้หรอกครับ กลัวหูทะ
เดี๋ยวแบตเตอรี่จะแยงหู นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นขำๆแหละเขาคงจะรู้จักกันแล้วก็ เอ อ อ๋อ เออ

มันต่อกันที่กิจกรรมนี้
มักจะมีรุ่นพี่ที่เรียกเราไปเต้น

แต่วันนี้มีวิธีให้ไม่อายเป็นวิธีอะไรไปดูครับ
โอ้สุดยอดจริงเลยอะ
ขอดูอีกทีได้ไหมเขาเต้นยังไงอะ
เป็นท่าเต้นที่ดู พอปิดหน้าเท่านั้นแหละ
โอ้โห กลายเป็นคนละคนไปเลย
วึดจ้ำวึดมาเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห

การที่เขาเอาหมวกมาปิดหน้าเพื่อไม่ให้ตัวเขาเองรู้สึก
เขินอายใช่ไหม แต่คนที่อายแทนคือใคร ใช่

รุ่นพี่บอกว่าไม่น่าเลย
น้องเต้นแบบไม่สนโลกเลยจริง

ที่ว่าดีเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมาย
อย่างกิจกรรมนี้ผมว่ามันเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรม
ทำให้น้องรู้จักในการที่จะกล้าแสดงออก
อันนี้ดีนะเราก็จะได้เห็นความสามารถของแต่ละคน

ใครเป็นคน entertain ได้ใครเต้นเก่งร้องเก่ง เออ

จักตัวตนมากยิ่งขึ้นนะ จริงค่ะคุณชนะเออว่าแบบว่าพวกเรายังไม่ได้รับน้องเลยนะ น้องใหม่ของเราอะเนี่ยน้องจูด้งเนี่ย ยังไม่ได้รับรับน้องเลย ฮะ เออจัดให้ สักที เดี๋ยวนะตั้งแต่แป้งนี้ยังไม่เรียกว่ารับใช่ ไหมฮะยังยังงั้นเบาๆเดี๋ยวต้องหากิจกรรมรับน้องจูด้งซะหน่อยละ
การสารสัมพันธ์ที่ดีกิจกรรมดีแล้วก็สนับสนุนนะครับ
คุณผู้ชมฮะอยากให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่านัดประท้วงหยุดงานแล้วเกิดอะไรกันขึ้นครับ
แล้วมีการประท้วงอะไรที่ไหนยังไงแล้วจะจบลงแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
แฟนคู่กัดสะบัดข่าวส่งไลน์มาคุยกันหน่อยนะโดยเฉพาะเรื่องประเด็นของปากท้องเนี่ย
ฉันเชื่อว่าบ้านเราก็มีเรื่องนี้พูดคุยกันเยอะแต่ไม่ใช่แค่บ้านเรา ต่างประเทศเองเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน ครับ ยังไง
เรื่องของการหยุดงานประท้วงรัฐบาลในการขึ้นค่าครองชีพอะไรก็แล้วแต่
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะโอ้
เห็นแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะเนี่ยมีผู้ประท้วงจำนวนมากนะคะมาก่อเหตุประท้วง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนหลายนายเลยนะคะที่สวมชุดเกราะมาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ปะทะกันเกิดการได้รับบาดเจ็บกันหลายคนทีเดียวค่ะ
ผู้ประท้วงจำนวนมากนะคะบุกทำลายแนวกั้นของตำรวจ
ซึ่งก็ทำให้พื้นที่ธุรกิจธนาคารหลายแห่งก็ถูกทำลายได้รับความเสียหายเช่นกัน
หลังจากที่สหภาพแรงงานฝรั่งเศสนั้นนัดหยุดงานประท้วงเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม

คือที่ฝรั่งเศสเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเหมือนกัน
ว่ากันว่าเป็นปัญหาสูงสุดในรอบหลายสิบปี
หยุดงานครั้งนี้ก็เลยส่งผลกระทบต่อการคมนาคม
ตอนนี้ยุโรปทั่วทั้งทวีปผมว่าโดนหมดนะเรื่องของเงินเฟ้อ
อังกฤษก็หนักเหมือนกัน นั่นสิคะก็ไม่ใช่แค่บ้านเรา
ให้ดูต่างประเทศเขาก็มีปัญหาไม่แพ้กันเนี่ยนะคะซึ่งการขยายเวลาหยุดงานเนี่ย
เขาทำมาต่อเนื่องนะเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วเขาก็อยากจะขอขึ้นค่าแรงนั่นแหละ
ทำให้สถานีบริการน้ำมันขาดแคลนน้ำมันอ่าโดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคกลาง
ของกรุงปารีสนี้ด้วยนะคะการหยุดงานเนี่ยยังลุกลาม ครับ
ยักษ์ใหญ่ด้านนิวเคลียร์ของรัฐบาลฝรั่งเศสรวมถึงสหภาพแรงงานข้าราชการที่เข้าร่วมหยุดงานมาประท้วง
เห็นเขาบอกว่ารวมนะอันนี้คือภาพรวมแล้วก็กะโดยประมาณนะ
ผู้ที่มาประท้วงในครั้งนี้เป็นแสนนะ

เนี่ยค่ะก็ทางประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็ยืนยันนะคะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกว่าพยายามที่จะคลี่คลายวิกฤตนี้โดยเร็วที่สุด
ยังไงก็ต้องรอติดตามดูว่าสถานการณ์นี้จะ คลี่คลายลงอย่างไร
แล้วที่สำคัญไอ้สงครามยูเครนกับรัสเซีย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้

ดูเรื่องของการง้อแฟนกันหน่อยไหม

แฟนงอนเราต้องตามง้อแต่วิธีการง้อต้องทำอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เวลาแฟนงอนเนี่ยเราก็ต้องตามง้อถูกไหมมันมีวิธีการง้อมากมายหลากหลาย
คุณจูด้งลองดูไว้นะเผื่อเอาไปใช้ ไม่รู้จะง้อยังไง ใช้สิริง้อเลยล่ะครับ
เออ มีอะไรจะบอก แต่ ฮะ เออ

เออ ขอโทษนะที่ทำผิดไปคราวหน้าคราวหลังจะไม่ทำแล้ว ดีกันนะไปกินข้าว
กันยิ้มได้แล้วเยเยยิ้มแล้วพูดเล่นอีกหน้าโง่พูดเล่นอีกหน้าโง่ งอ
แบบนี้เป็นไง โอ้ย

ล็ก ๆเออก็ได้อยู่ ก็ได้ เอ อได้เหรอ
ได้ไปนอนไอซียูอะดิ ตื่นมาอีกทีเอ้าทำไมฉันมาตื่น
อยู่ที่โรงพยาบาลก็เล่นมีประโยคสุดท้ายไปด่าแฟนเขาทำไม
สุดท้ายไม่ได้ง้อหรอกครับโอ้โหงวงเงียอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ
ใช่ไหมคะบางทีต้องคุยกับซีรีให้ดีนะพูดอะไรต้องเช็คก่อน

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ